อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีน่ากินน่าทานขนาดไหน
ติดตามเลยในช่วงตลอดกิน
โอ้โห เมนูเขาน่ากินน่าทานมากเลยนะ
แต่ละอย่างนี่น่ากินแล้วเขาบอกว่ารสชาติเด็ดอีกด้วย
ร้านนี้ชื่อร้านแบบโอ้โหมันเหมาะกับผมมาก

ชื่อร้านคุณชาย

ร้านคุณชายฮะตั้งอยู่ที่ตำบลปะตงอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี
เขาบอกร้านนี้อาจจะดูแบบบ้านนะแต่รสชาติระดับภัตตาคารนะครับ

เมนูเด็ดสั่งเลย
ไก่ปะตงไม่แน่ใจมันเป็นยังไงนะไก่ปะตงเนี่ย

นี่ราดน้ำซอสลงไปแบบนี้ไก่ปะตงนี่อารมณ์ไก่เบตงไหมเออน่าจะเป็นอย่างนั้นนะต้องไปลองสัมผัสดู
นอกจากนี้ยังมีซี่โครงหมาแงน

นะเดี๋ยวดูนี่นี่คือซี่โครงหมาแงน

แงนรอไม่ได้กินสักที เออกลิ่นมัน

กินมากเลยกรอบเลยอะ

เขาบอกว่าราคาก็ไม่แพงด้วยนะเริ่ม

งี้ฮะคุณพ่อครัวคุณสมชายแก้วสะอาดบอกว่า
ตัวเขาเนี่ยเคยเป็นผู้ช่วยกุ๊กใหญ่มาก่อน
แล้วฝึกฝนตนเองจนกระทั่งมีฝีมือ
หันมาเปิดร้านอาหารร้านข้าวต้มคุณชาย

คุณสมชายยังบอกอีกว่าสำหรับเมนูหมังแงนเนี่ยนะ
ทางร้านจะนำซี่โครงหมูมาตุ๋นจนเปื่อย
ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงกว่าจะได้แบบนี้เอามาเสิร์ฟ
เพราะฉะนั้นเนื้อมันจะแบบยุ่ยเปื่อยยุ่ย
เรียกได้ว่าเข้าปากคุณไม่ต้องเคี้ยว

ลายเลยเผลอกระดูกนี่
เคี้ยวได้มั้งน่ะ อันนั้นช็อกโกแลตแล้วค่ะทั้งขนาดนั้นอะ ใครจะมาเคี้ยวกระดูกคือมันเป็นฉายาที่ว่าคือเคี้ยวกินจนหมดหมาที่แบบว่าเห็นแล้วก็รออยู่ข้างโต๊ะได้แต่แหงนมองดูนั่นไง นั่นแหละฮะเมนูไก่ปะตงเนี่ยที่ขึ้นชื่อของร้านเนี่ยก็เพราะว่าตัวเขาอะเจ้าของ กินฉัน
จนเป็นต้นไปจนกว่าลูกค้าจะออกจากร้าน

จริงยาวไปจนถึงเที่ยงคืน

ก็จวดอยู่กับเจ้าของร้านนั่นแหละ
ไม่ต้องใช้
คุณชายก็ว่ากันไปแล้วแต่นะ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้เผื่อใครจะไปลิ้มลองความอร่อยที่ร้านนี้